เมียเอาไว้คือลูกเนี่ยโตขนาดที่ว่าคนโตอายุ ยี่สิบสี่ ปีแล้ว คนเล็กเนี่ยอายุ ยี่สิบสอง ปี เรื่องนี้จริงหรือไม่พาคุณผู้ชมไปติดตามรายละเอียดพร้อมกันก่อนเลยค่ะ
คือเป็นข่าวลือที่ดิฉันตกใจมากนะเหมือนกันนะ
คุณเอเนี่ยไม่เคยมีข่าวว่าแต่งงานมาก่อนคุณว่าไหม
เออแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าคุณเอเนี่ยมีลูกมีเมียอยู่แล้ว
เป็นลูกสาวของแม่ยกลิเกที่อ่างทองข่าวเมาเขาว่าแบบนี้
แววมาว่าคนโตเนี่ยนะลูกคนโตอายุยี่สิบสี่ปี
ส่วนคนเล็กเนี่ยปลาเข้าไปยี่สิบสองปีแล้ว
โดยทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะได้รับคำยืนยันจากคนใกล้ชิด
ข่าวลือดังกล่าวไม่น่าจะเป็นความจริง
เพราะตลอดเวลาที่ดูแลเอชายามาสามปีไม่เคยทราบเรื่องนี้มาก่อน
พร้อมกับบอกว่าข่าวลือดังกล่าวอาจมาจากกลุ่มคนไม่หวังดี
ที่ต้องการทำลายชื่อเสียงของเอชายาค่ะ
ขณะที่กลุ่มแฟนคลับคนรักเอชายานะคะได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในเพจเป็นจำนวนมาก
โต้กลับคนปล่อยข่าวว่าคิดร้ายกับพระเอกลิเกในดวงใจ
แล้วก็พากันโพสต์ข้อความให้กำลังใจเอชายาเป็นจำนวนมากค่ะ
คือต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่กระแสข่าวลือเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม
ยังไม่ได้รับการยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงแต่อย่างใด
แต่อย่างที่บอกแหละว่าคุณเอเนี่ยเขาเป็นคนที่มีแม่ยกเยอะนะคะ
แล้วคนมีคนรักแน่นอนต้องมีคนเกลียดเป็นธรรมดาแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าเรื่องนี้จะเป็นจริงหรือเปล่า
ก็รอเดี๋ยวพี่เอเนี่ยน่าจะออกมาชี้แจงอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ตกลงแล้วเนี่ยที่มาที่ไปของข่าวนี้มันเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ตอนนี้ก็เสพข่าวยังมีสติกันก่อน
ถูกต้องนะคะอย่าเพิ่งโพสต์อย่าเพิ่งแชร์อะไรไปเดี๋ยวรอคำยืนยันอีกครั้งค่ะ